ก็อยากจะให้บุคลากรทางการแพทย์ได้ฉีดให้เร็วที่สุดนะคะ
เพราะว่าเราก็สูญเสียบุคลากรทางการแพทย์ไปอีกหนึ่งท่านนะคะ
จากการปฏิบัติหน้าที่นี่แหละค่ะ
เป็นนางพยาบาลที่โรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะ

จากการปฏิบัติหน้าที่คุณผู้ชม
แล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
เพื่อนพยาบาลเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นนะคะ
ก็มีการโพสต์ไว้อะไรกับการจากไปของนางสาวอุไรวันจันทรปลินนะคะ

เป็นพยาบาลวิชาชีพซึ่งปฏิบัติงานอยู่ที่
หอผู้ป่วยอายุรกรรมชายหนึ่งโรงพยาบาลสมุทรสาครค่ะ
เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
โพสต์นะคะบอกว่าวิชาชีพของเราต้องสูญเสียไปอีกกี่ชีวิต
และเมื่อไหร่จะสิ้นสุดสักทีนะคะ
คือเหมือนกับเป็นความอัดอั้นนะคะของคนทำงานนะคะ
ด้านนายแพทย์อนุกูลไทยถานันผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาคร
เปิดเผยบอกว่าคุณอุไรวันนั้นเริ่มป่วยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมค่ะ
แล้วก็พบว่าติดเชื้อเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม
จากนั้นเข้ารักษาตัวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
โดยมีอาการเหนื่อยมากต้องให้ออกซิเจนนะคะ
สุดท้ายได้นำเข้าห้องไอซียู
ตอนนั้นโรงพยาบาลก็ประสานขอส่งตัวนะคะ
ให้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลราชวิถีค่ะ
หลังจากนั้นก็เสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อวันที่
เมื่อสามทุ่มของเมื่อคืนนี้นะคะ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาครบอกด้วยว่า

ก็เลยไม่ได้เข้าฉีดในรอบแรกนะคะ
แล้วก็บอกว่าทุกคนจะจดจำคุณอุไรวันไว้ตลอดไป
และยืนยันด้วยว่าทางโรงพยาบาลจะดูแลเรื่อง สวัสดิการสิทธิต่างๆ
รวมถึงประกันชีวิตให้กับทางครอบครัวด้วยค่ะ

ที่ มีบุคลิกที่ อัธยาศัยดีมากนะครับ
เจอใครก็ยิ้มแย้มแจ่มใสครับตั้งใจทำงานครับ งั้นเพื่อนร่วมงานทุกคนจะรักครับ
เนี่ยค่ะแล้วก็นี่เป็นบรรยากาศเมื่อช่วงบ่ายสองโมงที่ผ่านมานะคะ
เป็นพิธีชาปนกิจศพคุณอุไรวันค่ะก็มีนายกเหล่ากาชาติสมุทรสาครนะคะ
สสจจังหวัดผู้มนุยการโรงพยาบาลสมุทรสาคร
แล้วก็เพื่อนแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลสมุทรสาคร
รวมถึงญาติพี่น้องนะคะร่วมพิธี เป็นไปอย่างโศกเศร้านะคะ
เป็นการอาลัยแก่ผู้วายชน
แล้วก็ส่งดวงวิญญาณไปสู่สวงสวรรค์ด้วยนะคะ
ถ้าไปดูบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลสมุทรสาคร
ตั้งแต่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้
มี บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลติดเชื้อไปแล้วกว่าสองร้อย สองร้อยกว่ารายนะคะ
ส่วนใหญ่ไม่มีอาการรุนแรงมีอาการปอดอักเสบ สี่ถึงห้า คนค่ะ
ก็เรียกว่าเหนื่อยมาตั้งแต่ละลอกสองแล้วนะคะ
ที่ตอนนั้นมีคลัสเตอร์นะคะ ไปดูบุคลากรทางการแพทย์ที่ขอนแก่นกันบ้าง
เป็นบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลรัฐและก็เอกชน
ก็เลยเร่งประสานกำลังเสริมโรงพยาบาลในเครือตอนนี้ต้องมาช่วยแล้ว

ตอนนี้เนี่ยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับ
สั่งตรวจเชื้อเจ้าหน้าที่กลุ่มเสี่ยงสูง
ท่านเหล่านี้ทุกสิบสี่วันเลย
ที่เห็นคลิปนั่งร้องไห้กอดกันอยู่นี้นะครับ
รายละเอียดในคลิปเนี่ยระบุว่า
เมื่อผลสวอปออกมานะครับติดโควิดยกทีม

เราทำหน้าที่ของเราเต็มที่ที่สุดแล้ว
ขอให้พวกเราทุกคนปลอดภัย
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าเป็นคลิปของบุคลากรทางการแพทย์
ของโรงพยาบาลหนองสองห้องอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับ
ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นเปิดเผยบอกว่า
มีรายงานการติดเชื้อของบุคลากรจากการแพทย์ของโรงพยาบาลทั้งของโรงพยาบาลรัฐ
และโรงพยาบาลเอกชนพบว่าโรงพยาบาลหนองสองห้อง
มีพยาบาลติดเชื้อเจ็ดรายจึงได้ตรวจเชิงรุกเจ้าหน้าที่ทั้งหมดสิบเก้าคน
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ทั้ง สิบเก้า คนนั้นกักตัวเองเป็นเวลา สิบสี่ วัน

ส่วนคลิปที่มีการนำเสนอนั้นที่เห็นว่าพยาบาลนั่งกอดกันร้องไห้
เป็นความเสียใจที่ไม่ได้รักษาผู้ป่วยเพราะตัวเองติดเชื้อ
ส่วนผู้ป่วยรายใหม่ที่ต้องรักษาที่โรงพยาบาลหนองสองห้อง
ได้เคลื่อนย้ายโรงพยาบาลสนามที่ค่ายนะครับ นะฮะมาทั้งหมด สามสิบสาม คน
แล้วก็นำส่งเรียบร้อยและยังไม่มีอาการถือ
เป็นกลุ่มสีเขียวที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ส่วนคลัสเตอร์ในโรงพยาบาลเอกชนล่ะนะครับที่มีข่าวว่าติดโควิดนะฮะ
ได้รับแจ้งจากทีมควบคุมโรคพบผลบวกสิบห้าคนครับเป็นแพทย์สามคน
นอกนั้นนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลผู้ป่วยติดเชื้อในโรงพยาบาล
โดยขณะนี้ได้ขอกำลังเสริมจากโรงพยาบาลในเครือ
มาให้บริการเพิ่มเติมแล้วนะครับแล้วก็มีการวางแผนในเชิงปฏิบัติการ
แบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มเสี่ยงสูง
ต้องได้รับการตรวจทุกสิบสี่วัน
กลุ่มที่สองคือกลุ่มเสี่ยงปานกลางจะต้องตรวจรอบ ยี่สิบแปด วัน
และกลุ่มเสี่ยงต่ำมีการตรวจทุกสามเดือนฮะ